ก็จะพาไปที่สุรินถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงาม
ประคำสวยร่ำรวยปราศาสตร์ผักกาดหวานข้าวสารหอม
งามพร้อมวัฒนธรรมขอบคุณค่ะ
คุณจะพาไปดูผักแล้วคุณจะไปประกวดคุณจะไป

คุณเห็นไหมว่าหนึ่งในคำขวัญมีคำว่า คำว่า

ที่นี่จะมีของดีก็คือ
ผักกาดหวาน ใช่แล้ว
มากันนะคะที่บ้านประดู่นะคะอยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
เกษตรกรกำลังรวมกลุ่มการเก็บเกี่ยวหัวชัยเท้า
หรือเขาเรียกว่าหัวผักกาดไง
หัวผักกาด อ่าหัวผักกาดเนี่ยนะคะ
เป็นหัวผักกัดขาวนะคะซึ่งก็บางคนบางพื้นที่เขาเรียกว่า
หัวชัยเท้านี่แหละเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะปลูกกันหลังนาปีเสร็จนะ
สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนมากนะคะ

เขาจะนำไปแปรรูปด้วยเป็นผักกัดเค็มใช่ไหม
แล้วก็เป็นการถนอมอาหารที่ได้รับความนิยมแล้วก็ขายได้ตลอดปีด้วย

ฝานเป็นชิ้นแล้วก็ลงไปในต้มจืดอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะเขาก็แปรรูปไงฮะเป็นผักกาดเค็มได้ด้วย
เกษตรกรจะนำหัวผักกาดที่ตัดใบแล้ว
เอาไปใส่ไว้ในหลุมที่ปูด้วยพลาสติกนะคะแล้วก็โรยด้วยเกลือทะเลในปริมาณที่พอเหมาะ
และก็จะทำสลับกันเป็นชั้นเพื่อให้เกลือหมัก
และปนอยู่ในตัวของหัวผักกัดขาวแบบทั่วถึง

กินนะไม่รู้ว่าวิธีการทำเขาเป็นอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะเนี่ยหัวผักกาดที่เคยอวบขาวจะเริ่มรัดตัว
แล้วเปลี่ยนเป็นสีที่มันแห้งลงสีที่เข้มขึ้นใช่ไหมคะ
จากนั้นเกษตรกรเขาก็จะนำผ้ามาคลุม ครับ
เอาผ้าคลุมออกแล้วก็ให้ผึ่งแดดไว้ให้มันแห้ง
แล้วก็นำผักกาดลงไปหมักในหลุมกับเกลือแบบนี้
อีกทำแบบซ้ำแบบนี้ ห้าถึงหก รอบ ทำไปแบบนี้นะคะ
กว่าหัวผักกาดจะฟีบเล็กและรัดตัวจากเกลือ

พอมันเนี่ยรัดตัวจากเกลือที่มันดูดน้ำออกจากหัว
คือต้องบอกว่าหัวผักกาดมันน้ำเยอะใช่ไหม

แล้วมันก็จะเกิดเป็นหัวผักกาดที่มีความเค็ม
เป็นการแปรรูปอย่างนี้นะคะ
คุณพี่ไสงามแก้วลอยแล้วก็คุณพี่นัทธินีแท่นดี
เกษตรกรคนที่ปลูกหัวผักกัดขาวเนี่ยนะ

ครอบครัวเขาเริ่มปลูกหัวผักกาดขาวมาสามสิบปีแล้ว
การปลูกในระหว่างเดือนก็คือจะปลูกกันช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม
ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวันก็คือประมาณแบบเดือนครึ่งอะนะคะ

สำหรับรายได้นะพอนำผลผลิตมาแปรรูปจำหน่าย
ก็จะอยู่ที่ ที่ สามหมื่นถึงสี่หมื่นบาทเลยนะ

และนอกจากชาวบ้านเนี่ยเขาจะทำหัวผักกัดเค็มขายกันแล้ว
ในพื้นที่ก็ยังมีโรงงานของคุณพี่ธนกฤษ
เจียวัฒนากรผลิตหัวผักกาดหวานขายด้วย
นี่ก็เป็นของดีของเด่นอีกอย่างหนึ่ง
ชอบมากเลยแบบหวานหั่นเป็นฝอยนะ

แล้วแบบสดข้าวต้มได้เป็นถ้วยเลยนะ

ก็ดี เออโอ้ย